คุณผู้ชมเรามาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์การเสียชีวิตของวาวาพริตตี้สาว
หลังจากที่ไปรับงานในบ้านแห่งหนึ่ง
ก็รองพบชนเปิดเผยว่าเจ้าของบ้านรับว่าเป็นคนจัดให้มีปาร์ตี้มั่วสุมในบ้านแล้วนะฮะ
แล้วก็เป็นคนขับรถพาวาวาไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเองนะครับ
แต่ปฏิเสธเรื่องการเป็นคนนำยาเสพติดเข้ามาในงานนะฮะ
ขณะที่นายอาชียะยืนยันว่าวันจันทร์ที่ แปด มีนาคมนี้
จะนำโลงบรรจุศพน้องวาวาไปตั้งที่หน้าโรงพยาบาล
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต
เพราะว่าตอนนี้คุณอาชียะกับคุณแม่
เขาร้องเรียนเรื่องการทำหน้าที่ของโรงพยาบาล
ที่รับน้องวาวาเข้ารับการรักษาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บอกว่าทำไมคุณหมอถึงต้องให้น้องวาวานอนรอนิ้วกระดิกเหมือนชักอยู่นะ
ห้าสิบนาทีแล้วถึงไม่รักษานะครับ
เป็นประเด็นที่คุณอาชียะเขาจะนำโรงศพไปตั้งหน้าโรงพยาบาล

นี่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทางคุณอาชียะเอามาเป็นหลักฐานเลยคุณ
โดยประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมยืนยันบอกว่า
เดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนางสาววิชยาพรวิเศษสมบัติ
โดยคลิปเมื่อกี้ที่เห็นคือการเข้ารับการรักษาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ช่วงเช้านะครับ
โดยนายอาชียะเนี่ยเขาบอกไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะว่าในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
มีคนนำตัวน้องวาวามาส่งที่โรงพยาบาลตั้งแต่หกโมงครึ่ง
คือเจ็ดโมงห้าสิบนาทีแล้วนะฮะ

ทางโรงพยาบาลสามารถรักษาผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินได้ทันที
เมื่อรักษาเสร็จค่อยเรียกเก็บเงินภายหลัง
แต่ว่าโรงพยาบาลประวิงเวลา
หากรักษาตั้งแต่แรกน้องวาวาอาจจะไม่เสียชีวิต
นี่คือไทม์ไลน์ที่ทางคุณอาชียะเนี่ย

แต่เรื่องนี้นะฮะก็ต้องฟังเสียงจากทางโรงพยาบาลด้วยนะ
ฟังคำชี้แจงจากโรงพยาบาลด้วยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
และทีนี้ก็จะมีการดำเนินคดีฐานช่อโกง
กับกรรมการผู้จัดการของโรงพยาบาล
เพราะว่าในใบเสร็จรับเงินระบุค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
โดยมีการเรียกเก็บค่าอาหารผู้ป่วย สี่ร้อย บาท
ซึ่งคุณอาชียะบอกว่าโอ้ไอ้ค่าอาหารมันมาจากไหน
น้องวาวาอยู่ในภาวะวิกฤตขนาดนั้น

นอนนิ่งกระดิกได้แค่นิ้วได้แค่มือ
จะลุกมากินอาหารและเก็บค่าอาหารผู้ป่วยได้ยังไง สี่ร้อย บาท
อันนี้คือยังไงพอเช็คอินโรงพยาบาลแล้ว
มันเป็นอัตโนมัติเลยหรือยังไง

รวมไปถึงนี่ค่าชุดผู้ป่วยที่น้องวาวาใส่ ห้าร้อย บาท
ต้องเช็คหน่อย
วันจันนี้นะครับแปดมีนาคม
คุณอาชียะจะนำโลงบรรจุศพของน้องวาวา

เพื่อจะทวงคืนความยุติธรรม
ให้กับน้องวาวาผู้เสียชีวิตแล้วก็กับครอบครัวด้วย
หลังจากเมื่อวานนี้คุณอาชญะพร้อมกับคุณแม่
เดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะ

การทำหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับให้กับทางกระทรวงแล้วนะฮะ

พลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิตรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็เปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับ
ว่ามีการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไป สิบเอ็ด ปาก
ทั้งคนในงานปาร์ตี้แล้วก็ญาติของวาวานะครับ
จากการสอบปากคำเจ้าของบ้าน

รับสาภาพนะครับว่าเป็นคนจัดให้มีปาร์ตี้มั่วสุมในบ้านของเขาเอง
แล้วก็เป็นคนขับรถนำตัวน้องวาวาไปส่งโรงพยาบาลเอง
ตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
แต่เขาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้นำยาเสพติดเข้ามาในงาน
ไม่ได้เป็นคนนำยาเสพติดเข้ามาในงาน
จะเป็นใครที่นำยาเสพติดเข้ามาในงานเขาก็ไม่ได้บอก
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการตรวจสอบต่อ

ขณะที่พริตตี้ทั้งหมดที่ไปรับงานในวันนั้นนะฮะ
ก็ยอมรับว่าในงานมีการให้ดื่มเหล้า
แล้วก็มีการเสพยาเสพติดบนชั้นสองของบ้าน
คือชั้นสองคือโซนจัดงานปาร์ตี้แล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่ยืนยันนะครับว่าถูกบังคับให้เสพ
เขาบอกว่าเพียงเขาวางเอาไว้ให้ผู้ร่วมงานเสพเท่านั้น
วางไว้เป็นเวลคัมเสพอะคุณเข้าใจไหม
จะเสพก็เสพ เออเหมือน welcome drink อะเออใครจะเสพก็เสพ ใช่ไหมคะ เหมือนลูกอมที่ตาวางอยู่ตามถาดในโรงแรมเลยเนาะ เออนะฮะ

โดยยาเสพติดที่พบในงานปาร์ตี้เป็นยาอี
ที่มีลักษณะเป็นเม็ดสีแดงแล้วก็เป็นเม็ดสีฟ้า
ต้องทำเป็นผงนะครับก็ทำผ่านขั้นตอนไมโครเวฟอะไรของเขานะฮะ
ส่วนสารเมดแอมเฟตามีนหรือว่าแล้วก็ยานอนหลับ
ชนิดกล่อมประสาทที่พบในศพของวาวา
อาจจะมาจากยาบ้าแต่ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อีกครั้ง
อันนี้คือรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกคือว่า
แน่นอนแล้วว่าพบสารเสพติดในร่างกายของวาวา
แต่ว่าสารเสพติดเหล่านี้จะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่
จะเป็นเคนมผงหรือเปล่าก็ต้องมีการตรวจสอบแยกวิเคราะห์กันอีกนะครับ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนยังได้สอบปากคำพยาบาลสองคน
ที่เป็นคนรับวาวาที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
และเป็นผู้ทำงานการเงินรับชำระค่ารักษาน้องวาวาด้วย
คือคดีนี้มันกลายเป็นประเด็นหลายประเด็นเหมือนกัน
ทั้งประเด็นเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เรื่องของงานปาร์ตี้
จะเอาผิดคนจัดงานหรือคนในงานได้อย่างไร

และเรื่องของการส่งตัวน้องวาวาไปรักษา
และคุณหมอไม่รักษาให้ทันท่วงทีหรือไม่
แต่เมื่อวานโรงพยาบาลปาโลเขาชี้แจงออกมาเหมือนกันนะ
เป็นไทม์ไลน์ออกมาเลยว่าตั้งแต่หกโมงกว่า
จนกระทั่งแปดโมงกว่าที่น้องวาวาเสียชีวิตเนี่ย
เขาทำการรักษาอย่างไรบ้าง

ได้ฮะ ครับ ถือโอกาสนี้ค่ะ รีฟอร์มปฏิรูป
เรื่องของโรงพยาบาลเอกชนเลยบางครั้งคือค่าใช้จ่าย
คิดซ้ำซ้อนมากอย่างชุดที่น้องใส่ห้าร้อยเลยเหรอ?